วันนี้มีความเคลื่อนไหวและความคืบหน้าเกี่ยวกับคดีที่เกิดขึ้นในเรื่องของน้องฟลุ๊ก
ท่านผู้ชมจำได้ไหมฮะเด็กชายวัยสิบสี่เกือบจะสิบห้าปีที่เป็นนักฟุตซอล
ไปกับเพื่อนสามคนขี่จักรยานยนต์ซ้อนท้ายกันไปคืนยี่สิบสี่พฤษภาคม ถนนวิภาวดีแถวดินแดง
ไปเจอตำรวจสายตรวจไล่มานะฮะแล้วมีการไล่กันจนรถของเด็กเนี่ยล้มลงไปแล้วน้องฟลุ๊กเนี่ยเสียชีวิต ค่ะ
เพื่อนของน้องฟลุ๊กที่เป็นคนขี่รถบอกว่าตำรวจเนี่ยไล่ผม จนผมเนี่ยถูกถีบถูกเบียดรถคว่ำไป
ขณะเดียวกันทางตำรวจก่อนหน้านี้แถลงเป็นเอกสาร ยืนยันว่าสายตรวจที่ไล่ไปวันนั้นเนี่ย ค่ะ
เพราะเด็กไม่ใส่หมวกกันน็อกแล้วไม่ยอมจอดไม่ได้เบียดอะไรเลย
ตอนที่ไล่ไปแล้วตีประกบคู่เนี่ยรถของเด็กนั่นแหละเบี่ยงเข้ามา
แล้วมาโดนรถตำรวจจนล้มลงไปทั้งสองคัน
วันนี้ตำรวจนครบาลแถลงอีกครั้งพร้อมกับกล้องวงจรปิดจากหมวกกันน็อกของสายตรวจ
ความยาวประมาณนาทีกับอีกสิบวินาที
ท่านผู้ชมดูเต็มเลยนะครับว่าในช่วงเวลานั้นเนี่ยเกิดอะไรขึ้น
อายุอายุ
เหล่าน่ะ
อายุนาย
อายุนาย

นี่ฮะ ก่อนที่กล้องเนี่ยจะตัดไปเพราะว่ารถล้มกันหมดแล้ว ค่ะ ใช่ค่ะ
จังหวะสำคัญก็คือช่วงสุดท้ายปลายทาง เดี๋ยวให้ทีมงานตั้งภาพไปที่ช่วงสุดท้ายปลายทาง ค่ะ
ก่อนที่จะมีการชนกันแล้วล้มลง คือตอนนี้ตำรวจเหมือนกับเอามือจับกล้อง
มือก็เลยจะบังกล้องอยู่หน่อย นี่นะฮะ จังหวะเนี้ย ที่ตำรวจออกเป็นเอกสารบอกว่า
พอตีคู่ไปรถของน้องเนี่ยเบี่ยงขวามาเบียดแล้วก็ล้มลงไป ค่ะ
แต่ทางฝั่งเพื่อนของน้องฟลุ๊กที่เป็นคนขี่รถบอกว่าตำรวจเนี่ยไล่บี้ผม
จนรถผมเนี่ยเสียหลักแล้วก็ล้มลง นี่นะคะตรงนี้นะคะ
ท่านผู้ชมก็ดูจากภาพกันแล้วกัน นะฮะ เพราะว่า ข่าวที่ออกมาในตอนแรกเนี่ย ใช่ค่ะ
ถึงขั้นบอกว่าตำรวจเนี่ย ไปถีบรถของเด็กสามคนนี้ด้วย
ก็ดูจากภาพมุมนี้ก็แล้วกันแต่ว่านี่คือมุมจากกล้องวงจรปิด
เป็นกล้องติดหมวกกันน็อกของตำรวจสายตรวจ คือญาติของน้องฟลุ๊กที่เสียชีวิตน้องฟลุ๊กนั่งซ้อนท้ายนะฮะ
มีเพื่อนสองคนคนหนึ่งเนี่ยขี่คนหนึ่งนั่งตรงกลาง
ญาติของน้องฟลุ๊กพ่อแม่น้องฟลุ๊กคุณลุงน้องฟลุ๊กบอกว่า
กล้องจากหมวกของตำรวจตรงนี้เนี่ย มันก็ไม่เห็นด้านล่าง
มีการไปถีบไปอะไรเขาหรือเปล่าค่ะไปไล่ขอกล้องจากถนนเป็นกล้องวงจรปิด
ได้มาสองมุมมันก็ไม่ชัด ใช่ค่ะ
มันเห็นตอนไล่กันไปอีกมุมนึงเนี่ยตอนเบียดกันแล้วล้มลง
ล้มลงไปแล้วซึ่งก็ไม่รู้ว่าตอนที่เบียดกันเนี่ย
มีการเบียดแบบไหนมีการถีบมีการอะไรหรือเปล่า
อันนี้ในมุมของญาติของผู้ตาย ใช่แล้วทางญาติทางครอบครัวของน้องฟลุ๊กก็บอกว่า
ก็แหมตำรวจจะต้องไล่ตามเด็กเด็กขนาดนี้เลยหรือครับ
จะต้องเบียดไปใกล้กันขนาดนั้นเลยหรือมันก็เลยทำให้กลายเป็นข่าวเศร้าว่าน้องฟลุ๊กเสียชีวิต
แต่อีกมุมหนึ่งตำรวจบอกว่าตอนที่ไปเจอเด็กเนี่ยคือตีสองนะฮะ ค่ะ
ขี่จักรยานยนต์กันอยู่สามคนซ้อนสามซึ่งซ้อนสามก็ตามกฎหมายก็ไม่ได้อยู่แล้ว
ใช่ไม่สวมใส่หมวกกันน็อกด้วยและไม่หยุดไม่จอดตามที่ตำรวจเรียก
มันก็เลยน่าสงสัย แล้วพอเกิดการล้มลงไปแล้วเนี่ย
ช่วยเหลือกันส่งโรงพยาบาลเอาละคนหนึ่งเสียชีวิต แต่ใต้เบาะรถจักรยานยนต์ของน้องๆเนี่ย
มันมีสิ่งผิดกฎหมายเป็นยาเสพติดค่ะก็คือกัญชานะฮะ
แต่คุณลุงวันนี้บอกว่าตำรวจบอกมีน้ำต้มใบกระท่อมด้วย
ซึ่งยืนยันว่าลูกหลานเขาไม่มีอะไรประมาณอย่างนี้นะครับทุกผู้ชมครับ
เหตุการณ์นี้นะครับวันนี้ตำรวจนครบานเอาภาพนี้มาแถลง
เป็นช่วงถนนวิภาวดีก่อนถึงแยกดินแดงนะครับตามภาพที่เห็นนะฮะ
ประมาณตีสองนะครับตีสองสิบนาทีของวันที่ยี่สิบสี่พฤษภาคม
คนขี่คือเด็กชายโฮจุนนะ คนกลางที่นั่งตรงกลางเนี่ย
เด็กชายปกป้องคนสุดท้ายที่นั่งซ้อนท้ายคือเด็กชายฟลุ๊ก
น้องฟลุ๊กอายุสิบสี่ย่างสิบห้าทั้งหมดซึ่งน้องฟลุ๊กเสียชีวิต ค่ะ
อีกสองคนบาดเจ็บพลตำรวจโทษพระกระพงพงเพตรา
ผู้บัญชาการตำรวจนครบานวันนี้ที่แถลงข่าวเนี่ยนะครับ
พร้อมกับภาพที่ท่านดูเนี่ยนะฮะ บอกว่าวันเกิดเหตุนะครับ
ก่อนเกิดเหตุมีตำรวจสายตรวจไปเจอเยาวชนชายสามคนขี่จักรยานยนต์เวลากลางคืน
แล้วพยายามหลีกเลี่ยงหลบหนีการตรวจสอบ สาเหตุการเสียชีวิต
ยืนยันว่าไม่ได้เกิดจากการทำหน้าที่ของตำรวจยืนยันว่าเจตนาของตำรวจเพียงต้องการเรียกตรวจสอบเยาวชนทั้งสามคน
ว่าเกิดเหตุอะไรขึ้นทำไมถึงไม่หยุดให้ตรวจสอบ
ไม่มีการถีบรถจักรยานยนต์จนล้มลงจนมีผู้เสียชีวิต
และไม่ได้ต้องการให้เหตุดังกล่าวเกิดขึ้น
ตอนนี้ตำรวจเนี่ย ขอยืนยันว่าการปฏิบัติหน้าที่เป็นไปตามอำนาจตามกฎหมาย
ที่มีขั้นตอนการปฏิบัติ การไล่ติดตามก็เป็นการทิ้งช่วงระยะ
และบอกให้จอดรถ แต่การขับขี่จักรยานยนต์จนเกิดอุบัติเหตุเนี่ย
มันก็เป็นเรื่องที่สามารถเกิดขึ้นได้อยู่แล้ว ค่ะ
เรื่องของการขี่จักรยานยนต์ที่ ไปไล่กันบนท้องถนนตรงนั้น
พร้อมกับแสดงบันทึกการตรวจยึดของกลางที่เจออยู่ใต้เบาะจักรยานยนต์ของทั้งสามคนที่ขี่มา
ก็คือกัญชาในกล่องพร้อมกับอุปกรณ์การเสพแล้วก็มีมีดด้วย
นี่ฮะที่ตำรวจเอามาแถลงบอกว่าเนี่ยคือสิ่งที่อยู่ใต้เบาะรถจักรยานยนต์ของเด็ก
ซึ่งไม่ใส่หมวกกันน็อกแล้วที่หนีเนี่ยเพราะมีของเหล่านี้หรือเปล่า
สามชิ้นนะครับก็คือมีกล่องวัตถุสีฟ้าชิ้นหนึ่งนะครับแล้วก็มีมีดทำครัวแล้วก็อุปกรณ์ในการ
ลักษณะเหมือนใช้ในการเสพยาเสพติดนะครับ ตรงนี้เนี่ย ในขณะเกิดเหตุเนี่ยเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ
พร้อมด้วยกับเอ่อเจ้าที่มูลนิธิกู้ภัยต่างต่างนะครับแล้วก็เอ่อ
พยานบุคคลอื่นอื่นซึ่งไม่ใช่เจ้าที่ตำรวจเนี่ยก็ได้อยู่บริเวณนั้นแล้วก็
มองเห็นการตรวจค้นนะครับทางเจ้าที่ตำรวจก็เลยเอ่อ
ได้สอบปากคำพยานหลักฐานพวกนี้ไปแล้วนะครับจำนวนสี่ปากนะครับ
ก็มีทั้งตำรวจแล้วก็มีทั้งบุคคลภายนอกที่ไม่ใช่เจ้าที่ตำรวจครับ
สำหรับของกลางที่พบเนี่ยก็มีลักษณะคล้ายยาเสพติดนะครับ
ขณะนี้ก็จะอยู่ระหว่างนำส่งเพื่อตรวจพิสูจน์ต่อไปครับ ก็ในเบื้องต้นนะครับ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

ไปถามคุณแม่น้องฟลุ๊กน้องฟลุ๊กตอนนี้ชาปนกิจศพไปแล้วนะครับทำพิธีลอยอังคารไปแล้ว
นี่คุณแม่นะฮะนางสาวนรมนนะครับ
คุณแม่บอกว่าหลังจากที่ตำรวจโดยพบชนออกมาแถลงข่าวเนี่ย
ที่ได้ฟังเนี่ยส่วนตัวยังไม่เคลียร์นะครับที่แม่บอกในการแถลงข่าวของตำรวจ
เพราะการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจความจริงแล้วมีหลากหลายวิธีในการเลือกจะปฏิบัติได้
แม่ยังมองว่าแทบไม่มีความจำเป็นที่ตำรวจต้องขี่รถไปประกบด้านข้างขนาดนั้น
จนทำให้กลุ่มของลูกชายเนี่ยตกใจ แล้วก็เกิดอุบัติเหตุจนรถล้มเนี่ยเกิดขึ้น
แม่ของน้องฟลุ๊กมองว่าการที่เด็ก ที่อายุประมาณสิบสี่ สิบห้าเนี่ย
ขี่รถจักรยานยนต์อยู่บนถนนตามปกติ แล้วอยู่ๆมีตำรวจขี่รถมาไล่จี้
ส่องไฟใส่ แล้วสั่งให้หยุดรถเป็นใครก็ตกใจและต้องกลัวกันทั้งนั้น
อันนี้คุณแม่น้องฟลุ๊กบอกนะ เพราะฉะนั้นแม่ของน้องฟลุ๊กบอกกับเรานะครับ
ว่าทางครอบครัวยังไม่เคลียร์มีสองประเด็นคือหนึ่ง เอาละ พอรถล้ม แล้วน้องฟลุ๊กบาดเจ็บสาหัสแล้วเสียชีวิตเนี่ย
ทำไมถึงเอาศพน้องฟลุ๊กไปเก็บไว้ที่โรงพยาบาลราชวิถี
แล้วให้ผ่าชนะสูตรศพโดยที่ไม่แจ้งครอบครัวคนตายก่อน
แล้วยังไปเขียนระบุที่ศพว่าเป็นศพไร้ญาติ อืม
แม่บอกว่าเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดตีสองยี่สิบสี่พฤษภาคมนะฮะ
กลางดึกคืนวันนั้น ทางครอบครัวเนี่ยเห็นเด็กไม่กลับบ้านต้องออกตามหา
จนนู่นแหละครับไปรู้ข่าวสายอีกวันหนึ่งว่าเสียชีวิตอยู่ที่โรงพยาบาล
ค่ะ แล้วไปแจ้งโรงพยาบาลได้อย่างไรว่าเป็นศพไร้ญาติ
ถ้าไม่ออกตามหาคงไม่รู้ว่าลูกชายเนี่ยประสบอุบัติเหตุแล้วเสียชีวิตไปแล้ว
อีกประเด็นนึงนะครับแม่น้องฟลุ๊กบอกว่าตั้งแต่เกิดเหตุจนถึงวันนี้
ตำรวจสายตรวจ ในภาพเนี่ยฮะที่ขี่จักรยานยนต์ไล่ตามรถของลูกชายกับเพื่อนๆเนี่ย
ยังไม่เคยมาพูดคุยไม่เคยมาแสดงความรับผิดชอบอะไรเลย
ตลอดพิธีศพจนเผาจนลอยอังคารไปแล้ว
มีแค่ภูมิกับการสอนอดินแดงคนเดียวเท่านั้น

แล้วมาร่วมฟังสวดศพลูกชายอยู่คืนนึง
ที่ตำรวจระบุก่อนหน้านี้ว่า
ใต้เบาะรถของลูกชายกับเพื่อน
มีกัญชามียาเสพติด หรือว่ามีอาวุธก็แล้วแต่
บางข่าวบอกมีน้ำต้มใบกระท่อม
ขอให้ตำรวจเอาหลักฐานเหล่านี้ออกมาโชว์
และต้องมีพยานมายืนยันด้วย
เพราะแม่น้องฟลุ๊กบอกกับเราว่ายืนยันว่ารู้จักลูกชายตัวเองดี
ลูกชายเป็นนักกีฬาเป็นนักฟุตซอล
ไม่มีทางจะไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติด
แต่ยาเสพติดจะเป็นของเพื่อนที่ไปด้วยหรือเปล่า
อันนี้แม่ไม่รู้เพราะเพื่อนทั้งสองคนที่ไปด้วย
คนขี่กับคนนั่งตรงกลางเนี่ยฟลุ๊กก็เพิ่งรู้จัก

แม่ของน้องฟลุ๊กบอกกับเราว่าทางครอบครัวจะเดินหน้าเรียกร้อง
ขอความเป็นธรรมให้กับน้องฟลุ๊กต่อไปนะครับ
เพราะส่วนตัวเชื่อว่ายังไงซะ

แต่ตำรวจก็ไม่ควรขี่รถไปจี้จนแบบใกล้ขนาดนั้น
เช่นนั้นมันคงไม่เกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้น

เรื่องศพน้องก็ยังไม่เคลียร์
เรื่องที่ว่าผ่าพิสูจน์ศพน้อง
โดยภารการที่ยังไม่ขออนุญาตผู้ปกครอง
อันนี้ก็คือเรื่องติดต่อ
ติดต่อญาติอันนี้ก็คือไม่มีเจ้าหน้าที่มาติดต่อ

ที่ติดต่อตามหาน้องก็ไม่มีใครมาติดต่อเลย
หลังจากเกิดเหตุก็คือผู้ปกครองตามหากันเองค่ะ
ในความคิดคุณแม่คือเด็กอาจจะตกใจ
เด็กไม่สวมหมวกแล้วก็ซ้อนสามมา
เขาก็อาจจะตกใจเขาก็บิดหนี
แล้วก็ตำรวจบี้มาขนาดนั้น
เขาก็น่าจะไม่มีสติน่าจะขาดสติ
แล้วเขาก็ขับไปเลยค่ะคือขับหนีไปเลย
สิ่งเสพติดน้องเขาไม่ได้เสพอยู่แล้ว

คุณแม่ คุณแม่มั่นใจค่ะ

คุณลุงน้องฟลุ๊กชื่อนายปราโมทนะครับ
ลุงบอกว่าหลังจากเกิดเรื่องเนี่ย
ก็รู้อยู่แล้วว่าคดีมันก็ต้องเป็นลักษณะแบบนี้นี่แหละ
ก็คือไม่มีความชัดเจนเดี๋ยวมันก็เงียบไป
แต่ทางครอบครัวตัดสินใจ ก็คือเดินเรื่อง
หาหลักฐานเพื่อจะเอามายืนยันทางคดีเอง

ตอนนี้ได้มาสองมุมนะฮะ
สองมุมก็อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นไปตั้งแต่เมื่อวานนี้

มุมหนึ่งก็เป็นภาพการขี่ตามกันไป
อีกมุมหนึ่งก็คือล้มลงไปแล้วใช่นะฮะ
ซึ่งลุงน้องฟลุ๊กบอกว่าคือมันก็ไม่ชัด
วันนี้ที่ตำรวจแถลงเป็นภาพจากกล้องหมวกกันน็อก

เพราะฉะนั้นก็เลยจะไปประสานทางการทางพิเศษ
แห่งประเทศไทยเพื่อขอกล้องวงจรปิด
ในมุมอื่นเพื่อเอามาเป็นหลักฐานให้กระจ่าง
ว่าตกลงแล้วเนี่ยตำรวจทำอะไรกับรถของหลานชายกับเพื่อนกันแน่
ส่วนเรื่องยาเสพติดที่เจอ
ลุงน้องฟลุ๊กบอกว่าไปถามเพื่อนที่ไปด้วยกันแล้ว
โฮจุนคนขี่กับปกป้องคนที่อยู่ตรงกลาง
หรือว่ากู้ภัยที่เข้าไปช่วยเหลือวันนั้นด้วย
ทุกคนยืนยันว่าใต้เบาะรถจักรยานยนต์
ไม่มีกัญชาไม่มีน้ำใบกระท่อมตกอยู่แถวนั้นอย่างแน่นอน
เลยอยากถามกลับไปยังตำรวจที่แถลงข่าว
ว่าจะไปใส่ร้ายเด็กทำไมในรถเนี่ย
มียาเสพติดใครเป็นคนพูด

หรือเป็นหลักฐานที่มีอยู่จริงหรือไม่
เดี๋ยวฟังนะฮะที่คุณลุงของน้องฟลุ๊กบอกกับเราไว้ เท่าที่รู้มาเนี่ยมันมีอยู่เขาเรียกว่าเจ้าที่มูลนิธิ น้องท่านหนึ่งเนี่ยเขาบอกว่าพี่ผมขับรถตามหลังมานะคือในที่สถานที่ตรงนั้นที่ล้มเลยหน้าตรงนั้นไม่มีอะไรเลยไม่มีของพวกนี้อะไรเลยแล้วก็ ผมคิดว่าคดีนี้นะเดี๋ยวขอเวลานิดหนึ่งให้ผมหาพยานหลักฐานก็เป็นกล้องวงจรปิดที่ผมพอจะหาได้แล้วก็คิดว่าจะส่งสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ก็อยากให้กองปราบปรามเป็นเจ้าของคดีเป็นคนดำเนินการ
เพราะว่าอย่างคู่กรณีเนี่ยคู่กรณีเป็นตำรวจเนี่ย

คือเหตุการณ์นี้ มันมีคำถามตามมาเยอะแยะแน่นอน
หนึ่งในคำถามนั้นก็เหมือนกับที่หลายท่านเนี่ยได้เห็นข่าวนี้
ทางหน้าจอที่ไลน์หรือว่าที่เพจเฟซบุ๊คไทยรัฐนิวโชว์เนี่ย
หลายท่านก็มีคำถามว่าเอาโหแล้วตีสองขนาดนั้นเนี่ย

แต่ก็ต้องบอกว่าสองมุม

แล้วเด็กทำไมออกมาดึกดื่น
แล้วทำไมถึงตำรวจเรียกให้จอดไม่จอดไม่หยุดล่ะ
อืมวันนั้นเราถามคุณแม่คุณแม่น้องฟลุ๊กบอกว่า

เขาก็จะซ้อมกันจนค่ำจนมืด
ค่ะแต่ตามเวลาที่เกิดเหตุมันก็ตีสองตีสามอะนะ
นี่น้องฟลุ๊กนะฮะพอซ้อมเสร็จเนี่ย
ส่วนมากลูกชายก็จะนั่งเล่นกับเพื่อนต่อ
แล้วก็จะตระเวนขี่จักรยานยนต์ไปส่งกันตามบ้าน

แต่มันก็เป็นเรื่องเศร้าแหละค่ะที่เด็กคนนึงจะต้องมาเสียชีวิต
แต่มันทำให้เกิดคำถามเยอะจริง
วันนี้เราตามความคืบหน้าอาการบาดเจ็บของน้องโฮจุน
คนขี่จักรยานยนต์นะฮะคือยังอยู่โรงพยาบาลนะครับ
เพราะว่าบาดเจ็บขาหักต้องใส่เฝือก
ส่วนน้องปกป้องเนี่ยบาดเจ็บเล็กน้อยนะฮะ
น้องโฮจุนบอกกับเราเอาไว้นะครับ
บอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ยหลังจากเลิกเล่นฟุตซอล

จนตีสองก็พากันขี่รถกลับบ้าน
ระหว่างขี่รถกลับบ้านมาถึงหน้าสอนอดินแดง
อยู่อยู่มีสายตรวจของสอนอดินแดงขี่รถตามมาอย่างรวดเร็ว
ทำให้ตอนนั้นกลัวและตกใจมาก
แต่ก็รวบรวมความกล้าแล้วขี่รถไปต่อ

จนไปถึงนู่นทางออกตรงถนนวิภาวดี

ก็คือปกป้องและฟลุ๊ก บอกให้ไปต่อไปต่อไม่ต้องหยุด

แต่ด้วยความที่เครื่องยนต์ของรถของตัวเขากับเพื่อน
กับรถสายตรวจเนี่ยรถสายตรวจมันแรงกว่าอยู่แล้ว
รถสายตรวจก็เลยขี่จนมาประกบข้าง
นี่ฮะตรงนี้นะฮะ คือด้วยความรถด้วยแหละเครื่องรถอะไรพวกนี้
จุนบอกผมก็บิดหนีไม่ได้หรอกมันก็ได้แค่นี้
รถสายตรวจก็เลยมาประกบถึงข้าง

แต่ตอนนั้นโฮจุนบอกว่ายังไม่ทันชะลอหรือว่าจอด
รถสายตรวจเนี่ยเบนเข้ามาแล้วมาเบียดใส่รถของเขา

ก่อนที่จะล้มลงแล้วถลายไปไกลกว่าหนึ่งร้อยเมตร

บอกว่าถูกเบนเข้ามาหาก่อนทำให้รถเขาเนี่ยหน้าสายแล้วเสียหลัก
ไม่รู้ว่าจะเป็นจังหวะที่ว่าเหมือนกับภาพที่ว่าเบี่ยงขวาอะไรไปหรือเปล่าเนี่ยนะฮะ
หลังจากรถล้มลงโฮจุนบอกว่าโฮจุนกับปกป้องยังพอมีสติ
ก็ประคองกันขึ้นมานั่งอยู่ข้างถนน
พอมองไปหาฟลุ๊กเห็นฟลุ๊กเนี่ยนอนแน่นิ่ง
อยู่ตรงรถจักรยานยนต์ที่อยู่ที่ถนน
แล้วตำรวจสายตรวจที่ขี่รถตามมาเนี่ย

โฮจุนบอกว่าตำรวจสายตรวจเดินเข้ามาหา
แล้วบอกว่าทำไมไม่หยุดรถจะหนีทำไม
ก่อนจะยื่นโทรศัพท์มือถือของฟลุ๊กคืนมาให้
แล้วตำรวจก็เดินหายไปจากที่เกิดเหตุ
ก่อนจะมีกู้ภัยแล้วก็มีคนแถวนั้นที่มาช่วย

ใช่ครับ แล้วผม ผมกลัว ด้วยตอนนั้นอ๋อแล้วเราขับไปถึงไหนอะไรยังไงครับ
ผมขับออกเส้นวิภาครับ ครับ แล้ว แล้วตำรวจเขาตาม เขาเบียดครับ
ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับมันถีบไหมเพราะปุ๊กกระเด็นไปไกลมากกระเด็นไปไกลจากรถมากครับ
แล้วหลังจากที่ล้มตำรวจพูดอะไรกับเราบ้างไหมครับ
เขาก็ตะโกนหนีทำไมครับ เขาบอกว่าหนีทำไม แล้วเขาก็เดินหายไปเลยครับ
ส่วนเรื่องยาเสพติดที่ตำรวจบอกว่าเจอเนี่ยโฮจุนไม่ได้ตอบคำถามเรื่องนี้กับเรานะครับ
ส่วนศพน้องฟลุ๊กลอยอังคารไปแล้วนะครับเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาชาปนกิจศพเรียบร้อย
เอาเป็นว่าตอนนี้ทางครอบครัวจะขอเดินหน้าหาหลักฐานเพื่อขอความเป็นธรรมกับน้องฟลุ๊กต่อ นะคะ
ขอบคุณทุกความคิดเห็นของคุณผู้ชมนะคะ
คดีนี้ก็ถือว่าเป็นอุทาหรณ์จริงๆที่เกิดคำถามตามมาเยอะมากนะคะทั้งสองมุมเลย